สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันสุดสัปดาห์นี้
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวอยากให้ติดตามกันนะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าหลายจุดอาจมีฝนตกชุกตกแบบทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว

แต่ว่าก่อนอื่นเรามาอัปเดตสถานการณ์พายุมีริแน
ที่เมื่อวานนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่กรุงฮานอย

ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศอย่างรุนแรงละทีเดียว

รวมไปถึงมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วย
โดยสื่อท้องถิ่นของเวียดนามรายงานนะครับว่า

ปริมาณน้ำฝนสะสมวัดได้ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร
ล่าสุดลูกพายุลูกนี้ได้อ่อนกำลังลงไปที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ยังทำให้เกิดฝนตกหนักทั่วทุกพื้นที่

ที่สนามบินนานาชาติหน่วยบ่าย

ขณะที่อีกหลายเที่ยวบินยังล่าช้า
โดยมีสายการบินเวียดนามที่เป็นสายการบินแห่งชาติ
ระบุนะครับว่ามีเที่ยวบินล่าช้ากว่า ยี่สิบ เที่ยว
ทั้งเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับจากฮานอย
เนื่องจากสภาพอากาศยังคงเลวร้ายมีฝนตกอย่างหนัก
ส่วนตามท้องถนนในกรุงฮานอยมีต้นไม้มากกว่า ห้าร้อย ต้นล้มลงมา
สภาพหักโค้นทับบ้านเรือแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการจราจร
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าไฟดับในหลายพื้นที่ของ
จังหวัดนามดิ่ง ท้ายปิ่ง และนิงปิ่ง
มีน้ำท่วมหลังจากเกิดฝนตกหนักทำให้การจราจรเป็นอมภาพนะครับ
ส่วนที่จังหวัดไทยปิ่งมีเรือประมงของชาวบ้าน

ก่อนหน้านี้พายุลูกนี้ได้พัดขึ้นฝั่งบนเกาะไหลำประเทศจีน
จากนั้นก็ได้เคลื่อนตัวต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ชาวเวียดนามกว่า สองหมื่นสามพัน คนขออภัยนะครับ สามหมื่นสองพัน คน
ในพื้นที่ หก จังหวัดและเมืองทางภาคเหนือต้องอพยพไปยังที่ปลอดภัย
และอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้พายุลูกดังกล่าวนั้นได้อ่อนกำลัง
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ยังส่งผลต่อลักษณะอากาศในบริเวณดังกล่าวนั้นแน่นอน
ก็ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราด้วย
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ก่อตัวอย่างต่อเนื่องในบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
วันสองวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ยังคงได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนดังกล่าว
อาจจะมีฝนตกชุกเกิดขึ้น
และสุดสัปดาห์นี้จากการคาดการณ์
ก็พบว่าในบริเวณฝั่งอ่าวเบงกอ
ซึ่งเป็นในส่วนของมหาสมุทรอินเดียนั้น
จะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น

จะมีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศพม่า
ซึ่งจุดที่หย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนที่เข้าก็คือ

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับประเทศไทย
ในส่วนของจังหวัดตากแล้วก็บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี
แน่นอนครับก็จะสามารถหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
กลุ่มความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ

ก็จะส่งผลทำให้ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่พื้นที่ตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตอนบนจนถึงตอนกลางตอนกลางจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นอกจากฝนแล้วกระแสลมที่แรงแบบนี้
ยังสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงได้ด้วยนะครับ

ใครที่จะไปท้องทะเลบริเวณฝั่งอันดามันต้องระวังกันหน่อย
มาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนในพื้นที่กันนะครับ
เพราะว่ามีหลายจุดละทีเดียวมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างหนัก

โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้
ก็คือมีโอกาสตกตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นไป
โดยกลุ่มฝนนั้นจะเริ่มตั้งแต่บริเวณฝั่งตะวันตก

แล้วก็จะแผ่ปกคลุมในหลายจุดตกกระจาย

ก่อนออกจากบ้านและออกจากที่ทำงานด้วย
สุดสัปดาห์นี้ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขที่สำคัญ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ